มาดูกันต่อนะคะกับเรื่องสุขภาพแจ็คไรเดอร์
เมื่อวานก็มารายการเรื่องนี้ต้องขยายเหมือนกันค่ะ

ตอนนี้ต้องเรียกว่าแจ็ครายเดอร์ล้านสี่ไม่ล้านสามแล้วนะคะ
คือล่าสุดคุยไปคุยมาเพื่อนคุณบอยปกรณ์ไง
ตอนนี้ผ่าตัดที่เป็นไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ
ก็คือก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ
แล้วก็คือเป็นเพื่อนที่ปรึกษากันตลอดค่ะ

เมื่อวานนี้นางมาออกรายการนางฝากขอบคุณพี่แจ๊คด้วยนะ

ไปให้กำลังใจคือบอกว่าเนื้อตรงนี้ไม่เหมือนปกติแล้วนะ
นางให้จับเป็นเนื้อยุ่ย นี่พี่แจ๊คได้จับจะบอกว่าคุณผู้ชมขออนุญาตค่ะ
อันนี้หลังจบรายการเรื่องนี้ต้องขยายคุณแจ็คไรเดอร์ถอดกางเกงให้ดิฉันดู โอ้มัน
ไม่ใช่เนื้อปกติเนอะ สงสาร และคือเป็นผู้ชายที่ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์อะใส่กกนเลยอื้อหือ แทบเป็น ตากุ้งยิง ไม่เอา เธอต้องได้ เสีย เป็นภรรยาเขาอีกคนแล้วล่ะค่ะ แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมฟังไป
มาไอ้โรคเนี้ยมีคนตายแล้วที่คนไทย มันมีเชื้อที่แรงกว่าคือแบบเข้าเข้าตอนเช้าตอนตอนเย็นน่ะเสียเลยรักษาไม่ทันน่ากลัวมากไปฟังทั้งหมดจากคุณแจ็คไรเดอร์เลยค่ะอุ๊ยจริงเหรอ
บาดแผลเราใหญ่เวลาที่เอาตัวผิวมาปลูกถ่ายครับ

ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันตึง
คุณหมอบอกว่าเขาใช้ไปเรื่อยมันจนจะคายขึ้นเรื่อย
ขึ้นเรื่อยแต่ใช้เวลาใช้เวลานานพอสมควร
อยก็ผ่านช่วงที่ถือว่าวิกฤตของโลกนี้มาแล้วนะ
แล้วก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าพักฟื้นสุดท้ายแล้วแหละ

มีเชื้อบางตัวที่เป็นเชื้อแรง
ที่มันแบบมันทำร้ายทำร้ายร่างกายได้เร็วมากอะไรอย่างนี้
เข้าโรงพยาบาลตอนเช้าคุณหมอให้งดเข้าน้ำรอผ่าตอนบ่าย

คือตระกูลเดียวกันแต่ว่าเชื้อคนละตัวผม

ให้ระมัดระวังแผลที่เปิดเอาไว้

ก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะ
ถือว่าทำให้คนไทยได้ตระหนักมากขึ้น